เราจะพาไปรู้จักกับวัดวัดที่มีประวัติความเป็นมาไม่เหมือนใคร
ถือได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในไทยและจะเป็นที่ไหนศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
ติดตามพร้อมกันในช่วงพิกัดเฮ่ง
ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักอกหักรักคุด
ในวันนี้ค่ะหมอไก่จะพาคุณผู้ชมมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ
ที่จะทำให้คุณสมหวังในความรัก
แล้วคุณผู้ชมสังเกตไหมคะชุดไทยนี่เขาเอาไว้ไหว้ใครเดี๋ยวตามหมอไก่มาดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่วัดคณิกาผลนะคะ
ถ้าใครที่อยากจะมาขอพรในเรื่องของความรักนั้นต้องมาที่วัดนี้เลยค่ะ
เพราะว่าที่วัดนี้นะคะมีตำนานเกี่ยวกับเรื่องของนางคณิกาค่ะ
เหล่าบุรุษต่างรู้กันดีนะคะว่าโรงย่าแฟงเป็นแหล่งบันเทิงเริงลม
ที่เหล่าบุรุษจะมาหาความสุขในยามค่ำคืน
ซึ่งย่าแฟงก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลและร่ำรวยในกิจการนี้ค่ะ
ในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สามนะคะพระองค์ท่านทรงเป็นผู้ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมากเลยค่ะ
มีคำกล่าวกันนะคะว่าถ้าใครที่ได้สร้างวัดก็จะกลายเป็นคนโปรดประจำราชการนะคะ
ก็เลยทำให้เจ้าขุนมุนนายเศรษฐีต่างๆนิยมที่จะมีการสร้างวัดวาอารามนะคะ
แน่นอนค่ะหนึ่งในนั้นก็จะมีย่าแฟงอยู่ด้วยนะคะ
เพราะว่าย่าแฟงค่ะเป็นผู้ที่มีความร่ำรวยแล้วก็เป็นผู้ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ
ดังนั้นค่ะย่าแฟงนะคะก็เลยมีการรวบรวมเงินค่ะจากหญิงคณิกาในสำนักนะคะ
แล้วก็มีการสร้างวัดขึ้นในปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหกค่ะ
เริ่มแรกเดิมทีนะคะ วัดนี้ไม่มีชื่อค่ะ แต่คนแถวนี้นะคะจะเรียกที่นี่ว่าวัดใหม่ยายแฟงค่ะ
ต่อมานะคะในสมัยราชการที่สี่ค่ะ
ลูกหลานของยายแฟงได้มีการทูลเกล้า

วัดนี้นะคะเลยได้ชื่อใหม่ว่าวัดคณิกาผล
ซึ่งมีความหมายว่าวัดที่สร้างขึ้นด้วยผลประโยชน์

ย่าแฟงนะคะเป็นผู้ที่ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างมากค่ะ
ก่อนที่เราจะไปขอพรกับย่าแฟง
เราจึงต้องมาไหว้พระกันก่อนนะคะ
และนี่ก็คือไฮไลท์เด็ดของวัดนี้เลยค่ะ

ห้ามพลาดเด็ดขาดกับการมาขอพรกับย่าแฟงนะคะ
ขั้นตอนการบูชาการขอพรกับย่าแฟง

ก็คือเราต้องไปไหว้พระพุทธให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่ะ
หลังจากนั้นค่ะให้ทำการท่องนโมสามจบ
แล้วก็อธิษฐานกับท่านได้เลยนะคะ
ส่วนในเรื่องของของที่จะนำมาถวาย
อันนี้แล้วแต่เราจะนำมาถวายค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชุดไทยนะคะ
น้ำแดงขนมหวานผลไม้น้ำอบ
แล้วก็ของที่เกี่ยวกับเรื่องของสุภาพสตรีความสวยงามค่ะ

อันนี้ก็คือทำตามจิตศรัทธาเลยค่ะ

แต่ในเรื่องของเคล็ดลับที่คนนิยมนะคะ

ถ้าใครที่มีโอกาสมาไหว้ย่าแฟง
ในช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว
คนนั้นจะสมหวังในคำอธิษฐานค่ะ
เขามาขอพรขอโชคลาภความรัก

ดึกตีสองตีสามมันยิ่งเฮียน

เฮียนก็คือว่าสำเร็จ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีนะคะ

ได้แก่ชาวราศีเมษแล้วก็ชาวราศีตุลค่ะ

เป็นราศีที่ดวงความรักกำลังสดใส
หากมีโอกาสได้มาไหว้พระเสริมดวงที่นี่สักครั้งหนึ่ง
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
แต่สุดท้ายนี้นะคะความสำเร็จในชีวิตของคนเราค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนเลยนะคะ
การไหว้พระเสริมดวงก็เหมือนกับเป็นการเสริมกำลังใจนะคะ

คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดคณิกาผลได้
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้โ ห ขอบคุณหมอไก่นะคะแหมปักหมุดพิกัดแต่ละที่สุดเฮงสุดปังอืม ทำไมอะ อ่า ขอบ คุณนะหมอไก่ผมมาตามไปแล้วแต่ หมอไก่แกไม่อนุญาต อ่าไม่ไม่ได้ว่าให้กดติดตามนะ ตามติดรถเขาไปเขาไม่ให้